คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวานนี้
จะเป็นภาพรวมจะเป็นการประมวล
แล้วผมอยากจะชวนคุณผู้ชมคุย
ว่าเหตุการณ์ใดที่คุณอาจจะรู้สึกว่า

ในการประชุมนะครับรัฐสภา
หรือในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เอาล่ะมาดูครับภาพรวมของการประชุมร่วมรัฐสภา
เมื่อวานนี้ในวันมุมัตินอมัธานะครับประธานรัฐสภา

โมงป๊าบคุณหมอชนนั่นศรีแก้ว
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยลุกขึ้นเสนอชื่อ
นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี

เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายและได้รับความเห็นชอบ
จาก สิบเอ็ด พักที่จะจัดตั้งรัฐบาล
และเป็นผู้ที่พักเพื่อไทยเห็นสมควร
ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ชี้แจงแทนนายเศรษฐา
เรื่องที่สมาชิกสงสัยเรื่องของคุณธรรม
จริยธรรมของนายเศรษฐานะครับ
สมัยที่เป็นผู้บริหารบริษัทแสนสิริ
ซึ่งคุณหมอชนน่านนะครับ บอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยตรวจสอบมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว
ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องไหนผิดกฎหมาย
และไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่านายเศรษฐาเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์
จึงเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือเป็นเรื่องที่คุณชูวิทย์แฉนั่นแหละ
ส่วนความวุ่นวายนะครับหลังการนะครับจับมือกับพักสองลุง
ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูลปี สองพัน
เพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับก้าวไกลหรอก
ไม่มีทางจับมือกับก้าวไกลตั้งรัฐบาลเด็ดขาด
แล้วตอนที่ ยังอยู่กับแปดพรรคร่วมจาก สิบเอ็ดพรรคการเมือง

นายชลน่านศรีแก้ว

ผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า

จับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล

เราเป็นพักดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้
ถ้ากลไกการเมืองและรัฐธรรมนูลมันเป็นปกติ
แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐมนุนอย่างนี้นะครับ

เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกัน
ยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
เราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับ

ทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป

ก็ถือว่า ผิด คาด จากตอนเลือก ตั้งไง ถ้าไม่มี รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้เนี่ยผม
ก่อนเลือกตั้งบอกจะแลนด์สไลด์สามร้อย สามร้อยกว่าเสียง

ก็เลยต้องจำเป็นต้องมาจับมือกับก้าวไกลในทีแรกก่อน รอรอครับ

แล้วนี่นะช็อตนี้นะพี่เบิร์ตเอ้ย
ตัดเป็นไวรัลในโซเชียลนี่เพียบเลยนะ
คนแบบรีทวิตรีโพสต์กันเพียบเลยจริง
แล้วเวลาคนเขานิยามคำว่านักการเมือง

หลังจากหมอชนน่านนะครับเปิดประเด็น
แล้วก็ชี้แจงเรื่องคุณสมบัติของนายเศรษฐาไปแล้ว
ท่านประธานวันนอนนะครับก็เปิดให้สมาชิก
อภิปรายคุณสมบัติของนายเศรษฐา
นายวิวัตรแสงสุริยฉัดนะครับ
สมาชิกวุฒิสภาท่านอภิปรายเป็นคนแรก

ว่ามีใครรู้จักนายเศรษฐาหรือไม่

และมีคำถามในใจทุกคนว่าตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไง
เพราะว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญประเทศจะเจริญต่อไปมันอยู่ที่นายก
แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครแล้วเราจะไปเลือก
แล้วจะไปเลือกได้อย่างไรจะเอาประเทศมาเสี่ยงเหรอ
เลือกคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรมาปกครองประเทศ
เอาประชาชนมาเป็นตัวประกันเหรอรู้สึกว่าแบบนี้แบบนั้น
มันไม่ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ นะครับเป็นช่วงเปิด ค่ะ
แล้วเมื่อวานนะ ตอน ที่แบบจัด รายการอยู่ ต้องมี จริยธรรมตามมาตรา
แล้วตัดเข้าไปฟังช็อตหนึ่งของอาจารย์วันนอร์เอา

ไม่เคยเห็นภาพอาจารย์วันนอร์ปรี๊ด

ก็มีคนมาบอกว่าอาจารย์วันนอร์ไม่เป็นกลาง

หลังจาก ที่ทางประธานรัฐสภา อาจารย์วันนอร์เนี่ย ท่าน ประธานผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผ
เพราะไม่รับยติด่วนของคุณรังสิมันโรม
สสก้าวไกลเสนอโหวตชื่อนายพิธาซ้ำ
แล้วก็อ้างว่าผลวิปสามฝ่ายเนี่ย

สสก้าวไกลก็เลยลุกขึ้น
แย้งคำวินิจฉัยของ ประธาน สภาแต่ว่า ผมอยากให้ท่านประ

สสก้าวไกลนี่แหละลุกประท้วงอาจารย์วันนอร์
แล้วหาว่าประธานไม่เป็นกลาง เออ ทีนี้อาจารย์วันนอร์ไม่พอใจคุณผู้ชมให้ถอนคำพูด

ชมดูจังหวะนี้นะ ดู น้ำ เสียงนะ ดูอารมณ์ของ อาจารย์วัน นอร์นะ ลองดู ค่ะ คน ข้างนอกก็มองว่าประธาน รู้เห็นเป็นใจถ้า ไม่นั่นผม มีสองกรณีเท่านั้น

ในการตัดสินในหลักการที่ถูกต้อง
สองคือท่านรู้เห็นเป็นใจกับกรณีจะ

ผมอยากให้คุณธีรชัยถอนคำว่าผม ไปรู้เห็นเป็นใจ

ขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน
ถ้าถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับ
เพราะคุณต้องถอนผมกล่าวหาอย่างแรงว่า
ผมรู้เห็นเป็นใจกับเสียงข้างมากผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร
ถ้าไม่ไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหาย
คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจ
ถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด

ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลง
จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม
จะนั่งลงไหม จะนั่งลงหรือเปล่า

คำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับ

โอ้โห เนี่ยช็อตแบบเนี้ย คนข้างนอกก็มองว่า ประธานรู้เห็
ก็ไม่เคยเห็นอาจารย์วันนอร์ท่านปรี๊ด
นะคะนี่ไงถึงบอกไงบอกนั่งลงครับนั่งลงครับ

ถ้าใครไม่ได้ดู

นี่เราประมวลแบบแบบเหตุการณ์สำคัญมาให้ดูทั้งนั้นเลยนะ
เอาเด็ดมาทั้งนั้นเลยครับ

คุณผู้ชมมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเมื่อวานนี้
ประมาณสักบ่ายสามโมงเนี่ย
คุณวันมุธมัธนอมธาครับประธานรัฐสภา
ก็เปิดให้สมาชิกลงคะแนนโหวตนายกคนที่สามสิบ
ขั้นตอนของการลงมติก็จะขานชื่อแบบเปิดเผยรายชื่อเลยนะ
ใครเป็นใครพูดชื่อเลยแล้วก็เรียงลำดับตามตัวอักษรไม่ได้เรียงตามพัก
แล้วก็นับองค์ประชุมมีสมาชิกที่มาแสดงตนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าคนจากเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดคนค่ะ
ก็ถือว่าครบองค์ประชุมแล้วก็เริ่มนับเสียงโหวตเลย
ก็จะมีขานเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเท่านั้น
แต่ระหว่างการโหวตก็มีคนมาแสดงตัวในห้องประชุมเพิ่มด้วย ค่ะ
จน สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับก็เริ่มโหวต
ใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยสองชั่วโมงไปสิ้นสุดเอา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
สรุปผลโหวตก็คือนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงเห็นชอบครับนี่
แล้วการโหวตเมื่อวานนี้นะถ้าเกิดใครดูไทยรัฐทีวี
พี่ไม่ใช่แค่การขานชื่ออย่างเดียวเราเด้งรูปขึ้นมาเลยนะ
ว่าถึงคิวใครโหวตคนไหนสสสวคนไหน
ขอชมพวกเดียวกันเองหน่อยได้ไหม
ว่าเมื่อวานนี้ทีมงานที่ทำตรงนี้ สุดยอดจริงๆ เออ
พี่คิดดูดิมันทำให้คนดูได้แบบอ๋อคนนี้ไงไม่ใช่แค่รู้ชื่ออย่างเดียว
เออนะครับรู้ว่าเป็นใครเป็นสวอยู่พักไหนอะไรยังไง
สุดยอดครับขอชื่นชมพวกเดียวกันเองหน่อยเถอะนะครับ
คนดูเข้าใจง่ายผู้ประกาศเข้าใจง่าย ค่ะ
เสียงที่คุณเศรษฐาได้ รับการเห็นชอบคุณผู้ชม ฮะ
ถ้าไปเจาะดูก็จะได้เห็นอะไรหลายอย่าง
อย่างสวเนี่ยสวเห็นชอบหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง

จากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ นั่นแสดงว่า
ก็ต้องมีจำนวนหนึ่งเลยนะ ที่ไม่ได้เห็นชอบ อืม
ไม่ว่าจะงดออกเสียงหรือไม่แสดงตัวหรือไม่เห็นชอบเนี่ย
เพราะถ้าเราเคยรายงานไปว่า
กลุ่มสวก็จะมาจากสายของพลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรอืม

และกลุ่มที่โหวตให้มาจากกลุ่มไหนคุณผู้ชม
แล้วก็มีเสียงจากสสในสามร้อยสามสิบเสียง
เป็นเสียงจากเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด ก็มาครบ
พลังประชารัฐสามสิบเก้าหายไปหนึ่ง

ที่ไม่ได้มาแล้วก็พักรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกอันนี้มาครบ
พี่เบิร์ตประชาธิปัตย์สิบหกเสียงโอ้

ไม่รู้มายังไงแล้ว ไม่รู้จะไปยังไงต่อ อ่า

ประชาชาติ แปด เพื่อไทยรวมพลัง

พักใหม่อีกหนึ่งแล้วก็พักท้องที่ไทยหนึ่งเสียง
นี่คือประกอบกันมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงครับ
แล้วที่ไม่เห็นชอบล่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเสียง

สสหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง
โดยสสเนี่ยก็เป็นจากพรรคก้าวไกลเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเสียง
มีประชาธิปัตย์ที่ไม่เห็นชอบในสองเสียง
แล้วก็พักเป็นธรรมหนึ่งเสียงครับ
งดออกเสียงเนี่ยแปดสิบเอ็ดเสียง

มาจากสสสิบสามเสียง
ประชาธิปัตย์ก็งดออกเสียงเนี่ยหก

ไทยสร้างไทยงดออกเสียงหกครับ

ก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณจากพลังประชารัฐ
และนายราชิตสุดพุ่มพักประชาธิปัตย์
ทั้งหมดนี้ก็ทำให้นายเศรษฐาได้รับการโหวต
เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ

โดยนายเศรษฐาก็เปิดใจครั้งแรกคุณผู้ชมฮะ
ก็สีหน้ายิ้มแย้มเลยมีคนมาตั้งขบวนรอต้อนรับ

คุณเศรษฐาบอกเป็นเกียรติอย่างมาก

แล้วยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
และจะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยทุกคน
แล้วก็บอกอีกว่าเริ่มมีพักร่วมรัฐบาล
มาแสดงความยินดีบ้างแล้วนะตอนนั้นนะคุณผู้ชมฮะ

เดี๋ยวจะขอรอ พระบรมราชองค์การ
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้เรียบร้อยก่อน
ส่วนในครอบครัวล่ะ ได้คุยกันบ้างหรือยังครับ ฟังคุณเศรษฐา ผมนายเศรษฐาทวีสิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่าน
ที่ร่วมในการโหวตในวันนี้
ผมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับ

หลังจากนั้นแล้วคุณเศรษฐากับคุณอุ้งอิงแพทองทานครับ
แล้วก็แก่นำพักเพื่อไทยก็ออกไปทักทายมวลชน

ก็ส่งเสียงตะโกนกันเพียบเลยนี่